มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันที่อ่างทองครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นเทศกิจในกรุงเทพแต่ว่ากลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็ออกไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนในผับแห่งหนึ่งครับหลังจากนั้นมีปัญหากับคนดูแลร้านเอาปืนออกไปเคลียร์กันหน้าร้านยิงใส่ฝ่ายผู้ดูแลแต่ว่าโดนยิงสวนกลับมาเป็นสิบนัดเหตุ

พี่ที่ร้านเดอะเบสมีคนเจ็บครับ มีคนยิงกันพี่ แจ้งตำรวจด้วยพี่ เดอะเบสอ่างทองครับ แจ้งตำรวจด้วยครับ มีคนโดนยิงครับ
เห็นไหมฮะเหตุการณ์มันระทึกเหลือเกินคุณผู้ชม
เนี่ย ทุกคนในร้านต้องพากันหนีตายแล้วครับมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะนับ
นับดูเนี่ยสิบกว่านัดด้วยกันร้านอาหารที่นี่เนี่ย
อยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองอ่างทองที่อ่างทองนะครับ
พอสิ้นเสียงปืนก็มีคนเจ็บสี่นะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
หนึ่งก็คือนายประเสริฐเสวกอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นเทศกิจอยู่ที่สำนักงานเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล จริงๆแล้วนายประเสริฐเนี่ยก็เป็นคนต้นเรื่องนะฮะ
ของปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะเขาถูกยิงใต้ราวนมนะฮะ
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสามคนคือนายคำนวณเดชถูกยิงที่ขานายนิรุธถูกยิงที่ท้อง
นายธิรพลถูกยิงที่ท้องเช่นเดียวกันสามคนนี้บาดเจ็บนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยย้อนความนิดหนึ่งนายประเสริฐเนี่ยไปนั่งดื่มกินที่ร้านกับเพื่อนอีกสองสามคนนะ
เรื่องของงานวันเกิดจากนั้นเนี่ยไปมีปัญหากันกับคนดูแลร้าน นะฮะ
ก็เลยอะไปเคลียร์กันหน้าร้าน ขอเคลียร์หน่อยตัวตัวทีนี้พอออกไปเคลียร์ไม่ได้
นายประเสริฐเนี่ยตอนไปกินเนี่ยเอาปืนไปด้วยชักปืนเก้ามมยิงใส่เขาก่อน
สุดท้ายมันชุลมุนวุ่นวายโดนยิงสวนกลับมาดังขึ้นเป็นสิบนัดครับ
แล้วก็มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับทีนี้เราไปถามภรรยาของนายประเสริฐ
ชื่อว่านางสาวพัชราเขาบอกว่าตัวเธอเองก็โอ๊ยท้องอยู่เก้าเดือนจะคลอดอยู่แล้ว
คลอดเดือนหน้าเนี่ยลูกสาวคนโตก็อายุเพิ่งจะเจ็ดขวบนะฮะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวันศุกร์เนี่ยสามีเดินทางกลับมาบ้านที่อ่างทองวันหยุด
แล้วตอนสามทุ่มขอบอกว่าขอออกไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนหน่อย
ทุ่มส่งไลน์มาเดี๋ยวกลับนะเดี๋ยวเที่ยงคืนจะกลับแล้วเธอก็รอรอไป
สามีก็ยังไม่กลับโทรติดต่อไปห้าสิบสายไม่มีคนรับ
จากนั้นตีสองมีพยาบาลรับสายบอกว่าสามีโดนยิงเสียชีวิตแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมคนเป็นเมียนะฮะเสียใจใจแทบขาด
ตอนนี้กังวลเรื่องของคดีนะฮะเพราะว่ากล้องวงจรปิดในร้านเขาบอกว่าใช้ไม่ได้
เพราะว่าข้อมูลที่ได้ยินมากับกลุ่มวัยรุ่นก็คือว่าสามีถูกล็อกตัวออกมา
ยิงที่นอกร้านไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นคนทำนะฮะยืนยันว่าสามีเป็นคนรักเพื่อน
เวลาใครมีปัญหาก็จะเป็นคนคอยเข้าไปเคลียร์ก่อนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คาดว่า
น่าจะเป็นการทะเลาะกันในร้านเหล้าแต่ก็ทำไมต้องต้องถึงกับยิงกันให้ตายขนาดนี้ครับ
ตอนนี้คืออยากรู้ว่า เพื่อนที่ไปด้วยสองคนเนี่ยอยู่ตรงไหนเราอยากรู้ความเป็นจริงว่าเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
มันถึงเป็นแบบนี้หรือกล้องวงจรปิดก็ได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันหายไปหมดทั้งเพื่อนทั้งกล้อง
นักข่าวเราก็พยายามไปถามเพื่อนผู้ตายนะชื่อว่านายชัย บอกว่าตอนนี้ก็อยากรู้
แต่นายชัยเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่ตายเนี่ยไปฉลองวันเกิดของใคร
พร้อมทั้งอยากให้คนที่ไปด้วยออกมาบอกความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อันนี้นายประเสริฐที่เสียชีวิตนะฮะ
ใครทำควรจะออกมากล้ารับกล้าทำก็ต้องกล้ารับ
ถ้าเป็นลูกผู้ชายพออันนี้เพื่อนฝากบอกไปยังเพื่อนของผู้ตายอีกทีหนึ่งนะฮะ
ในส่วนของคดีตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปแล้ว
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะครับ
ติดตามผู้ก่อเหตุทั้งหมดและคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำแล้ว
ขณะที่นายเรวัตประสงค์ซึ่งเป็นผู้ว่าอ่างทองเองก็เตรียมสั่งปิดร้านนี้นะฮะ
เพราะว่าก็เป็นจุดเกิดเหตุที่ทะเลาะวิวาสกันนะครับ